เรื่องที่ทำเอาคนทั้งงานฮือฮามากก็คืองานสวดพานยักษ์
ที่แตกตื่นเนี่ยเพราะว่ามีหนุ่มคนหนึ่งเขาเกิดอาการประหลาด
ระหว่างทำพิธีเหตุการณ์เป็นยังไงไปดูค่ะ

เป็นอะไรก็ไม่รู้โอ้โหหมุนติ้วติ้วตีรังกาแล้วโอ้ย
คือเกิดอาการประหลาดขึ้นแบบนี้เลยนะคะระหว่างทำพิธีสวดพานยักษ์อยู่
เจ้าของคลิปเขาบอกว่าที่วัดเจดีหอยเนี่ยทุกปี
เขาจะมีการจัดพิธีไหว้ครูปีละครั้งซึ่งการสวดพานยักษ์ต่อหน้าองค์ทาเวสุวรรณเนี่ย

จะช่วยปัดเป่าคุณสัยของไม่ดีสิ่งชั่วร้าย
และเป็นการบูชาครูที่มีอยู่นะคะ
ก็คือคนที่อยู่ในชุดขาวเนี่ย

เขาอาจจะมีอะไรไหมมีของมีองค์มีอะไรอย่างนี้

แล้วทีนี้คือคุณเขาเกิดเขาคาดว่า
เหตุการณ์ที่เขาเป็นแบบนี้น่าจะเกิดจากการที่
คุณสัยในตัวหรืออะไรบางอย่างถูกปัดเป่าออกไป
เหมือนทุลนทุลายคุณเห็นไหม
นั่นแหละก็เลยทำให้มีการดิ้นทรมานเหมือนในคลิปที่เราเห็นกันไป
แล้วก็สักพักหนึ่งก็นิ่งไป

ใช่ค่ะช่วยกันจับนะคะพระอาจารย์ท่องคาถาประพรมน้ำมนต์
เหมือนชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไป
หลังจากนั้นชายคนนี้ก็เนี่ยอาการค่อยสงบลงสงบลงได้ในที่สุด
เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกัน
จริงการสวดพานยักษ์ก็มีบ่อยให้เห็นกัน
ในพิธีไหว้ครูอะไรต่างแบบนี้เนาะ
ดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ